อ่านมาบ่อยเรื่องของการชาร์จโทรศัพท์มือถือ
ชาร์จทิ้งเอาไว้บ้างชาร์จแล้วก็นอนบ้าง
ใช้ที่ชาร์จไม่ได้มาตรฐานบ้างแล้วมันก็เกิดระเบิดขึ้นมา

เกิดขึ้นที่กาลสินนะฮะเขาก็ชาร์จเอาไว้แล้วดูสิฮะ

สภาพบ้านนี่ถ้าไม่เหลืออะไรเลยนะคะ

นะครับโอ้โหศูนย์รับแจ้งเหตุจังหวัดกรสินนะฮะ
เขาได้รับแจ้งเหตุบอกว่าดีนะไฟไหม้บ้าน
บ้านหลังนี้เลขที่สองร้อยสามสิบเอ็ดหมู่ที่ห้านะฮะ
เทศบาลตำบล ห้วยโผล่นะฮะก็ประสานรถดับเพลิงของเทศบาลไปดับเพลิง
เป็นบ้านแบบสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะฮะ
ต้นเพลิงมันคือชั้นสองด้านบนมันเป็นไม้ไงนะฮะ
แล้วมันไหม้หมดเลยฮะเขาก็ไปถึงปุ๊บ
ก็ฉีดน้ำสกัดเพลิงลุกลามอยู่ข้างบน
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีเพลิงก็สงบลงไปนะฮะ
จุดที่เกิดเหตุมันคือตู้ที่ใช้เก็บหมอนที่นอนนะฮะ
ไฟไหม้เสียหายทั้งหมดเลยนะฮะ
ไปถามเจ้าของบ้านชื่อว่านายคำกอง
บอกว่าตอนนั้นเขาไม่อยู่บ้านมีหลานสาวอยู่ที่ชั้นล่างนะฮะ
เขาเองก็รดน้ำไปรดน้ำผักอยู่ที่สวน
ระหว่างที่รถน้ำอยู่หลานโทรมาบอกว่า
ไฟไหม้ไฟไหม้ตัวเองก็ต้องรีบกลับมาดูครับ
พอมาถึงก็เห็นแล้วเจ้าหน้าที่มาชาวบ้านมาช่วยกัน

แล้วก็ไปถามหลานก็บอกว่า
ตอนนั้นน่ะนะหนูนอนดูทีวีอยู่ข้างล่าง
แล้วก็เสียบที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือไว้นะฮะ
หลานสาวได้ยินเสียงระเบิดตุ้มขึ้นมา
จากข้างบนชั้นบ้านชั้นสองของบ้านนะฮะ

ควันทั้งไฟลุกขึ้นที่ผนังบ้านชั้นสองนะฮะ
เร็วมากเลยนะฮะก็ต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็ขอให้ชาวบ้านมาช่วยกันดับ
สาเหตุยังไม่รู้ว่ามันเกิดจากที่เอามือถือไปเสียบชาร์จไว้ที่ข้างบนบ้านหรือเปล่า
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพเมืองกรสินก็ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ
คาดว่ามันเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ส่วนที่มันจะเกิดจากการเสียบมือถือไว้หรือไม่
นั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอในการตรวจสอบมันเกิดขึ้นหลายปัจจัย
เช่นปั๊กมันอาจจะไม่ดีที่ชาร์จอาจจะไม่ดี
ชาร์จนานความร้อนมันขึ้นมันก็ระเบิดขึ้นมาได้หลายอย่าง
หรือเป็นที่มือถือก็ยังไม่ทราบเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบก่อน
แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยคุณผู้ชมเลี่ยงดีกว่า
การที่จะแบบชาร์จแบตทิ้งไว้นานหรือว่าชาร์จแบตข้ามคืนมันอันตรายจริงนะคะ